แอร์ฮอสเตจที่เขาผันตัวมาเป็นนักบินแล้วนะ

ใช่นางสาวปิยธิดาสุภาษีนะครับ
หรือว่าน้องเอี๊ยมอายุ ยี่สิบแปด ปี ชาวลำปูนกับเจ้า
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
หลังเรียนจบก็ทำงานเป็นวิศวกรที่บริษัทเอกชน
ก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพเป็นแอร์ฮอสเตส
สายการบินสัญชาติไต้หวันทำงานด้านบริการบนเครื่องบินถึงสี่ปี

กระทั่งล่าสุดก้าวสู่อาชีพเป็นนักบินได้สำเร็จแล้วนะครับ
จุดพลิกผันของเธอก็คือเกิดในช่วงที่ทำงานเป็นแอร์ฮอสเตจนี่แหละ

จึงอาศัยครูพักลักจำแล้วก็เรียนรู้ศึกษาจากกัปตัน

แล้วก็มีความคิดว่าชีวิตต้องไปได้ไกลกว่านี้
จึงตัดสินใจเรียนต่อหลักสูตรนักบินพาณิชย์

กระทั่งจบหลักสูตรสามารถขับเครื่องบินเล็ก
แล้วก็ล่าสุดก็ผ่านการทดสอบทุกอย่างแล้ว
โดยในช่วงที่เรียนการบินนั้นเธอบอกว่า
รู้สึกว่ามีความสุขมาก

หน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส
น่ารักจริงเลยนะครับ นี่ส่วนตัวไหม?

แต่คุณดูอ่านตามสคริปต์เป๊ะเลย
น้ำเสียงอินเนอร์นี่ชัดเจนมาก

อยากให้คุณผู้ชมมีความสุขเหมือนผมในเช้าแบบนี้นะครับ

หลังจากเธอเรียนจบหลักสูตรนะครับ
ก็ไปสมัครเป็นนักบินตามสายการบินต่าง
ขณะนี้อยู่ระหว่างรอเรียกตัวไปสัมภาษณ์

สนใจเรื่องของการบินอีกด้วย

เช้าสดใสก็จะไม่พลาดมา

เช้าสดใสหรือว่าคุณจะไม่พลาด

มุ่งมั่นอยากจะเป็นอะไรถึงแม้จะไม่ได้มาทางสายตรง
แต่ก็สามารถที่จะแสวงหาโอกาสทำในสิ่งที่ฝันได้นะคะ